ต่อกันที่เจนนี่นี่แหละคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
ยังตามกันต่อเพราะว่าเรื่องราวยังไม่จบอีรุงตุงนังจริง
อย่างที่พลอยบอกแหละพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกมรสุมดราม่ามันหนักหนาเหลือเกินค่ะ
เมื่อวานนี้เราพยายามติดต่อไปที่ผู้จัดการที่ดูแลน้องอยู่นะ
เพื่อสอบถามทั้งเรื่องดราม่าเรื่องงานที่ช่วงนี้บอกเลยว่าทางค่ายแล้วก็ทางน้องเจนนี่เองเนี่ย
แคนเซิลวันต่อวันเลยค่ะรวมไปถึงคดีความว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง
โทรไปเนี่ยมีคนรับสายนะคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับหลังจากนั้นเงียบหายไปเลยค่ะ
แต่ในเฟซบุ๊คของน้องเจนนี่มีการอัปเดตภาพหน้าปกของตัวเองใหม่นะคะ
แต่ที่มันสะดุดตาก็ตรงที่ข้อความที่น้องเขาโพสต์เอาไว้บอกว่า
แค่เราไม่ตายก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
แฟนคลับเห็นข้อความแบบนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
หลายคนส่งกำลังใจให้กับน้องเจนนี่กันเยอะเลยนะคะ
ก็บอกว่าขอให้น้องก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้
แล้วก็บอกด้วยว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องเจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายแบบนี้แหละ
เจนนี่ได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว
ก็เชื่อว่าก้าวต่อไปเธอจะแข็งแกร่งกว่านี้แน่นอนนะคะ
ซึ่งคือดราม่ามีรายวันจริงเพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อนหน้านี้เนี่ย

ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไลน์จริงหรือเปล่า

เหมือนเป็นการกรุ๊ปไลน์สำหรับค่ายได้หมดถ้าสดชื่น
อันนี้ในโซเชียลเขาอ้างมาแบบนั้นนะครับ
บอกว่าในประโยคสนทนาที่มีการพูดคุยเนี่ย
หลักเลยคือน้องเจนนี่ได้บอกเอาไว้ว่า
จริงเนี่ยไม่น่าจะรู้จักกันเลยกับน้องก้าว
เด็กจุดแบบนี้ไม่ควรจะรู้จักกัน

อาจจะเป็นลายที่ทำขึ้นมาก็ได้นะคะ
หรืออาจจะเป็นของจริงก็ยังไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ก็อย่าไปเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาก
ออกมาชี้นำใดอันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ